ไปดูกันหน่อยซิเรื่องที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยกลางดึก

เขาบอกว่าอยู่ดีมีรถมอเตอร์ไซค์
ถูกเผาวอดเสียหายไปแต่คุณผู้ชมเจ็ดคันที่บอกมันไม่ได้เกิดขึ้นในคืนเดียว
มันเกิดขึ้นพร้อมกันสองครั้งแล้วก็เดาว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวนี่แหละที่ทำ
คืนก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยคือเผาโดนเผาไปเสียหายไปสี่คัน
เกิดที่ไหนเดี๋ยวมาเล่าเพราะล่าสุดเนี่ยตำรวจเร็วมากนะคะ
รวบตัวได้แล้วคนทำทำไปทำไมเนี่ย
ตำรวจสนราชบุรณะค่ะไปจับกลุ่มนายคนนี้แหละที่ตอนแรกเลย
คือนายนบพรค่ะหรือในบูมอายุสามสิบปีค่ะ
เขาน่าจะเป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจสงสัยแล้วแหละ
คอนโดแห่งหนึ่งนะคะแถวย่านราชบุรณะค่ะ
กรุงเทพก็ได้รับความเสียหายไปหลายคันค่ะ
อย่างที่บอกว่าเหตุเกิดช่วงตีสองครึ่งที่ผ่านมานี่เอง
โดยคืนที่ผ่านมาเนี่ยเสียหายไปสี่คัน
แต่ครั้งก่อนเกิดไปแล้วทีนึงนะคะเสียหายไปสามคัน
หลังเกิดเหตุตำรวจแกะรอยตามไปจับกลุ่มตัวนายนบพรมาได้ค่ะ
ที่บ้านพักแถวจุดเกิดเหตุคุมตัวมาสอบสวน
เจ้าตัวอ้างแบบนี้ผมทำไปเพราะผมเมา เมาแล้วก็ไปเผา
รถมอเตอร์ไซค์เขาอะนะ มันใช่ไหมล่ะนั่นสิแล้วผมก็มีปัญหาคำเหม็นไม่ถูก
คือเอาง่ายนะไม่ถูกกับคนในพื้นที่
ผมก็เลยตัดสินใจวิธีของเขาทำยังไงรู้ไหมคุณคิง
ทำไงฮะ เขาเอาเจลแอลกอฮอล์ไอ้เจลที่เราใช้ล้างมือนี่แหละ
เอาไปเผาอะเหรอ เอาเจลแอลกอฮอล์มาเป็นเชื้อเพลิง
เฮ้ย เฮ้ยเขาเอา แล้วก็จุดไฟ ซึ่งไอ้เจลเนี่ยได้มาตอนที่เขาแจกกันบ่อยๆช่วงโควิด
เดี๋ยวเขาเอาไว้ฆ่าเชื้อโควิดไม่ใช่ว่าเอาไปเผารถ
ตายแล้วทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะพี่
แล้วบอกว่าตัวเองเมามีปัญหากับคนแถวนั้นมันทำไม่ได้นะ
คนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์เสียหายไปถึงเจ็ดคันอย่างที่ขวัญบอก
แล้วทำไปเพราะบอกว่าระบายความแค้นด้วยก่อเหตุมาแล้วสองครั้งค่ะ
อย่างที่บอกรวมเจ็ดคันอยากขอโทษตัวเองทำเกินกว่าเหตุไปค่ะ
เมาเหรอครับทำไมถึงไปก่อเหตุกับเขาอะ มีปัญหาอะไรกับเขามาก่อนไหม ครับ น่า มีคอมเมนต์กันนิดหน่อยครับ เหรอ แล้วทำถึงสองครั้งเลยเหรอ ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่มีมีเรื่องกันแค่นี้เหรอ ก็ขอโทษครับที่ทำเกินกว่าเหตุครับ โอ้โหไอ้คราวก่อนนะคุณคิงเดือนก่อนที่ที่ฉันบอกว่า
มีเสียหายไปครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกสามคันใช่ไหม
เขาบอกไอ้ครั้งนั้นพอตอนมาเผาเสร็จปุ๊บ
มีการไปทำลายกล้องวงจรปิดแถวหน้าคอนโดด้วยนะ

แล้วรอบสองเนี่ยเลยมาเผาอีกแต่รอบนี้ตำรวจรวบได้นะคะ
นายนพพรผู้ต้องหานะคะโอ้โหพอไปดูประวัติค่ะ
เขาบอกว่าเคยถูกดำเนินคดียาเสพติดด้วยในพื้นที่สนราชบุรณะนะคะ
มีคดีรักทรัพย์ในท้องที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
แม้มาก่อเหตุแบบนี้คงอยากจะเข้าไปอยู่ในคุกอีกนั่นแหละค่ะ
ก็ต้องโดนดำเนินคดีต่อไปค่ะ
รอบนี้มาเผาทรัพย์นะฮะจากที่เคยไปรักทรัพย์คนอื่นเขา